คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้มีความสุขเหมือนกัน
อีเวนต์ใหญ่จริงนะคะริมแม่น้ำเจ้าพญาไปเลย
ดาราเซลปแน่นมาแบบทั่วฟ้าเมืองไทยคุณผู้ชม
และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวใหม่ดาวิกา
คนนี้บอกเลยว่าไม่เคยทำให้แฟนนั้นผิดหวังแน่นอน
มากันเยอะเริ่มที่ใหม่ดาวิกาค่ะ

หยุมไหล่เธอกลางอีเวนต์คุณผู้ชม
ภาพนี้นะคะถือว่าเป็นมีมนะประจำปีนี้ก็ว่าได้เลย
ดราม่าเบาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราไม่ได้สนดราม่าหรอกคุณผู้ชม
เรื่องอะไรคือเด็กเนี่ยเขาเล่นกัน
สาวใหม่เนี่ยเธอบอกว่าอุ้ยชิลพี่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องดราม่า

เพราะว่าแป๋วแหววเนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นกับใครง่ายนะ
บางทีเจอคนแปลกหน้าก็ไม่กล้าเล่นไงคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ขอเลยนะขอร้องทุกคนเลย

เชื่อว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยก็สอนมาดีอยู่แล้วจ้ะ

เขาไม่ได้ทำในเจตนาแบบ อืมอย่างเงี้ยเขาทำในเจตนาแบบ ยุ่มยุ่มเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่ารักที่จริงแล้ว

เห็นแม่บอกว่าไม่ชอบคนสวยใช่ไหม

เราลงรูปให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้ม

ไม่มีอะไรเนกาทีฟเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย

พ่อแม่เขาสอนลูกเขาดี นี่ไง สรุปเลยนะคะ ก็คือคนสวยเหมือนเชอรี่อย่างเงี้ยฉันเห็นเธอเธอสวยฉันอยากจะอืมหยิกแขนเธอจังเลย หยิกคืนเปล่า จบเรื่อง หยิกได้เลยค่ะ ตีได้เลยค่ะ แต่อย่าเอาเปลือกทุเรียนตี